ข่าวโอ้โหร้อนเหลือเกิน เออ ร้อนมากจริงๆคุณผู้ชมต้องบอ กว่าเป็นการไล่ล่าระทึกนะคะ
ตำรวจทั้งกระบี่ทั้งพังงาเลย เป็นหนุ่มคลั่งยาค่ะทะเลาะกับแฟน ทะเลาะกับแฟน อืม

ยางหลังซ้ายเนี่ยระเบิดค่ะ

วิ่งลากล้อแม็กซ์ไปทั้งอย่างนั้นนะคะ
ประกายไฟจางนะคุณผู้ชม

บริเวณหมู่หนึ่งตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกค่ะ
สุดท้ายแล้วตำรวจต้องใช้ไม้แข็งนะคะ

สกัดไม่ให้ผู้ก่อเหตุหนีไปได้ไกลกว่านี้
รถก็เลยเสียหลักแล้วก็พุ่งลงข้างทางค่ะ
ตำรวจถึงเข้าปิดล้อมจับตัวได้

มีนายเกียรติศักดิ์ศรีเสมาวัย ยี่สิบเอ็ด ปี

ตำรวจก็นำมาตรวจปัสสาวะก็แน่นอนล่ะค่ะ

เบื้องต้นนายเกียรติศักดิ์ให้การบอกว่า

แล้วก่อเหตุทำร้ายร่างกาย
ก่อนจะขับหลบหนีออกมา
แล้วก็เกิดเฉียวชนรถจักรยานยนต์

เขาก็เลยขับหนีมาเรื่อยทางอำเภออ่าวลึก

ตำรวจได้คุมตัวนายเกียรติศักดิ์คนนี้เอาไว้

คือขับรถขณะมีสารเสพติดในร่างกายโดยผิดกฎหมาย
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ขับรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรให้หยุด
และขับรถในลักษณะประมาทหรือหน้าหวาดเสียวค่ะ
แล้วก็คุมตัวไปที่สภ.อ่าวลึกเพื่อดำเนินคดี
และประสานตำรวจสภเมืองพังงานำตัวไปดำเนินคดี
จราจรในพื้นที่พังงาด้วยนะคะ
คนเดียวก็โดนเอาซะสองจังหวัดเลยจ้ะ อืม